กับเรื่องร้อนของแม่ตั๊กสิริพรค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวนะคะว่ามีชายคนนึงเนี่ย
เขาไปใช้แชมพูปิดผมขาวแล้ววิดตาบอด
แล้วปรากฏว่าคนก็บอกเอ้าแม่ตั๊กก็ทำด้วยนี่นะ
ตั๊กก็เลยโพสต์เลยชี้แจงนะคะว่า

แล้วแม่ตั๊กก็เดือดเลยนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่า
เอาจริงคือถ้าคนทำธุรกิจแบบเดียวกัน
แล้วไปทำแบบคือของไม่ดีอะไรอย่างนี้
แล้วไปทำให้คนตาบอดแม่ตั๊กบอกเลยเวรกรรมมันมีจริง
ส่วนของแม่นะคะยืนยันว่าของแม่เนี่ยถูกต้องแน่นอนนะคะ
แล้วก็ปลอดภัยด้วยฟังเสียงแม่ตั๊กสิริพรหน่อยค่ะ

คนที่มันแพ้มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
แต่ขอยืนยันตรงนี้ว่าข่าวที่ออกไปไม่ใช่แบรนด์แม่แค่นั้นเอง
เพราะว่าแบรนด์แม่มีแบบเครื่องหมายถูกต้องรับรองทุกอย่าง
มีเครื่องหมายยืนยันจากสมาคมแพทย์ผิวหนัง

เขาไม่ได้เอ่ยชื่อแม่นะไม่ได้เอ่ยชื่อแบรนด์เราด้วยนะ
แม่โพสต์ก่อนนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ตั๊กสวยมากปีนี้ห้าสิบเอ็ดสวย

ก็อดถามไม่ได้นะแม่เอาจริงไปจิ้มไปทำอะไรมาหรือเปล่า
แม่บอกว่าเอาจริงนะแม่ก็คือจิ้ม

แต่ว่าเรื่องผ่าตัดแม่ไม่กล้าไม่กล้าเลย
แม้กระทั่งแม่ของแม่ตั๊กนะล่าสุดเพิ่งไปดึงหน้ามา
ก็ชวนบอกตั๊กเอาพูดภาษาชาวบ้านนะมึงก็แก่แล้วนะไปทำหน้ากับแม่ไหม
แม่ตั๊กแม่ตั๊กสิริพรบอกว่าอุ้ยไม่กล้าจริง
ของพี่ตั๊กชวนพี่ตั๊กไปทำพี่ตั๊กไม่กล้าทำ
เพราะว่าแกบอกว่าแกกลัวเข็มค่ะแล้วก็แกก็ขอสวยแบบนี้

ก็มีบ้างอันเทอร่าเทอร์มาร์ทอะไรอย่างเงี้ยเนอะโบก็มีบ้าง
แม่พี่เป็นคนรักสวยรักงามแล้วดึงหน้าด้วย
ดูสิเรานี่ไม่ได้ไม่ได้เศษเซี่ยวแม่เลยเรื่องรักสวยรักงาม
พี่อะพอแล้วนะแจ๊คอะเฮ้ยตอนนี้ลงตัวแล้ว แหม
กูได้ข่าวว่าจะไปฉีดหน้าผากฉีดเอาไว้ผมม้าฉีดทำไม
เนี่ยคุณไปพูดเรื่องศัยกรรมเดี๋ยวมันก็เข้าตัวจักรีน
คืออย่างนี้ก็ปรึกษาแม่ก็แม่ก็ว่าเออแล้วแจ๊คอยากทำอะไร
เราก็บอกว่าแม่อยากเติมหน้าผากอันนี้เป็นความเชื่อเพราะว่าแบบว่า
กระเทยแล้วนะคะมันจะแบบแห้งนิดนึงอะไรอย่างนี้ไปเติม
แม่ก็ด่าเลยค่ะพอแล้วเพราะว่าตอนนี้มันสวยแล้วสวยไหม
สวย สวย อยากพบแพทย์ก็ไม่ต้องอ้างเรื่องความเชื่อหรอก
จะไปทำก็ไปทำ เออมันอยู่ที่อะไรนะความพอใจของแต่ละคน
อยู่ที่เรื่องปัจจัยด้วยแล้วก็ความพร้อมใดอันนี้ไม่ว่ากันเนาะ
แล้วแต่ใครสะดวกนะคะคุณผู้ชมค่ะ